จะเล่าข่าวนี้ถามคุณสุภาษารากับคุณผู้ชมไม่ต้องตอบดิฉันก็ได้
คิดไว้ในใจนะตอบในใจ
เคยไม่อาบน้ำนานที่สุดกี่วันกี่เดือนหรือกี่ปี
ไม่ต้องบอกค่ะ เอาล่ะแต่ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของข่าวนี้
คุณตาวัยแปดสิบสองปีแกไม่อาบน้ำนานเป็นปีนะ
อาบน้ำค่ะเป็นปีเลยทีนี้เมียแกคุณยาย
บอกว่าไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ไปอาบน้ำคือทนกลิ่นไม่ไหวแล้วมั้งคะ
สุดท้ายตาแกโกรธทำไงอะทุบฝาชะโครกปั้งปั้งปั้ง
ฝาชะโครกแตกคุณยายไปเอาฝาชะโครกที่แตกมาทุบคุณตา
จนกระทั่งได้รับบาดเจ็บกลายเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ค่ะ
นี่คือจุดเกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นนะคะ
ถนนแม่พระดวงหารุทัยนิรมนตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

ไปพบเนี่ยคุณตาเนี่ยคุณตาปียะปัธมาภิรัตน์อายุแปดสิบสองปีค่ะ
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ต้นแขนนะคะมีบาดแผลฉีกขาด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางจาก
ตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติมรอบจุดเกิดเหตุ
ไปพบเศษฝาถังชักโครกตกอยู่ในบ้าน

คุณยายจำนงจิตปัธมาภิรัตนอายุเจ็ดสิบแปดปี

สอบถามคุณยายนะคุณยายเล่าแล้วค่ะเล่าแล้วค่ะ
คุณยายบอกว่าทั้งสองอยู่กันมาสักประมาณสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับลูกชายอีกสองคน
ทั้งคู่มักจะมีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่อยู่ในบ้านสองต่อสอง
ลิ้นกับฟันนะคุณเนาะลูกชายไปทำงาน
คุณยายจำนงจิตแกบอกให้สามีไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
เพราะสามีไม่ชอบอาบน้ำไม่อาบน้ำนานเป็นปีอะค่ะ
จนสามีเกิดอาการไม่พอใจ
ต่อว่าแล้วก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ
ทุบทำลายชะโครกจนแตกระจายเลยนะคะ
คุณยายจำนงจิตแกก็เลยเอาล่ะโมโหบ้าง
ในเมื่อแกทำได้ใช่ไหมฉันก็ทำบ้าง
หยิบฝาชะโครกมาเลยค่ะตีเข้าไปที่คุณตา

เอาละโว้ยทำไงดีเข้ามาห้ามเลยค่ะ
สามีเนี่ยค่ะสุดท้ายถูกหาม

ให้แกอาบน้ำเป็นปีแล้วไม่ยอมอาบน้ำแล้วก็
ผมก็เหม็นเหม็นช่างให้ช่างมาตัดผม

บอกให้ไปสระผมก่อนแล้วก็ตัดให้

ให้แกไปอาบน้ำแกก็ผัดทุกวันทุกวัน

นั่งเก้าอี้แล้วก็เอาฝักบัวให้

จะอาบ ชักโครก เอารองเท้าไหม ครับ

แล้วก็โยนฝักบัวทิ้งไม่อาบ

เออหรือแกต้องการน้ำอุ่น

หรือว่าแกต้องการให้คนอาบให้

ยังไม่ยอมมาตัดให้เอาแบบนี้ดีกว่า
ไม่อาบน้ำเป็นปีนะคะแต่ว่า

เพราะก็เข้าใจเมียเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น

มีคุณผู้ชมส่งมานะคะบอกว่าสถิติผม

นั่นนะคะคุณขาไม่บอกชื่อแล้วกันนะคะ